นักเรียนหญิงชั้นปหกปัดฉิมนิเทศเสร็จ
ก็ชักชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อนในอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดนะฮะ
ปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิต

ก็เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
ได้ช่วยกันงมศพขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนักเรียนทั้งหญิงและชายหลายกลุ่ม
กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ไปงานปัดฉิมนิเทศที่โรงเรียน
จากนั้นปัดฉิมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชักชวนกันมาเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีการขุดลอกใหม่ทำให้น้ำมันใสแล้วก็มันน่า เล่น ค่ะ
ประกอบกับช่วงกลางวันอากาศร้อนจัดนะฮะเลยเชื่อว่ากลุ่มเด็กๆก็อยากจะมาเล่นน้ำคลายร้อน
แล้วก็พากันเล่นน้ำได้พักใหญ่
หนึ่งในกลุ่มของเพื่อนผู้เสียชีวิตได้ร้องขอความช่วยเหลือครับ
จากนั้นกลุ่มเพื่อนผู้ชายที่เล่นน้ำอยู่ก็พากันลงไปช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีเนี่ยจมน้ำไปแล้ว ค่ะ
พยายามที่จะงมหาแต่ก็หาไม่เจอนะครับ
ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
กระทั่งมางมพบเป็นศพจมอยู่ที่ก้นอ่างนะครับ
โดยชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ยังบอกอีกว่าครอบครัวของเด็กหญิงที่เสียชีวิตเนี่ย
น่าสงสารเนื่องจากพ่อและแม่ของเด็กหญิงเนี่ย
ก็เสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ทำให้เด็กหญิงต้องอาศัยอยู่กับตาและยาย
แต่ทีนี้คุณตาของเด็กก็มาเสียชีวิตเมื่อปีที่ผ่านมา
ทีนี้ก็จะเหลือคุณยายที่ต้องดูแลหลาน
แต่ครอบครัวนี้หลานสาวจากไปอีกหนึ่งคนคุณคิดดู
คุณยายเหลือตัวคนเดียวแล้วนะฮะ
เมื่อคุณยายรู้ข่าวว่าหลานสาวจมน้ำเนี่ย

เพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันปฐมพยาบาลทันทีนะครับ